จะบอกว่าคุณยาย่าอุรัสยาเห็นไอจีทีไรนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด
ล่าสุดเห็นไหมช่วงนี้โพสต์บ่อยเหลือเกินต้นไม้ใบย่าโอ้โหคุณผู้ชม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
หยิบจับอะไรเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะล่าสุดเธอโพสต์ภาพอุ้มกระถางต้นไม้อันใหม่
ให้ชื่อว่าน้องชวนชม คราวนี้คุณผู้ชมค่ะ อะไรจะแพงอีกอะเออ
ชาวเน็ตจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วค่ะแห่เข้าไปคอมเมนต์ทันที
ว่าอยากให้น้องยาย่านะหยุดถ่ายรูปคู่กับต้นไม้สักที
แถมยังมีข้อเสนอแบบขำๆด้วยนะคะว่าอยากให้น้องยาย่าเนี่ยถ่ายรูปกับนี่เลย
ทำให้หลายคนนะหันมาปลูกต้นไม้มากขึ้น
ทำให้ธุรกิจร้านต้นไม้นะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
ก็ขอเข้ามาแซวหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตอนนี้ราคาต้นชวนชมเนี่ยก็คงจะไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วเนาะ
โอ้ยต้นอะไรนะคะก็หยิบจับอะไรก็แพงไปหมดเลย
ใช่ค่ะเอาจริงหลายคนก็แซวเหมือนกันนะ
บอกว่ายาย่าลงใต้นิดนึงไหมไปถ่ายกับยางพาราหน่อย
เผื่อราคาจะขึ้นราคายางราคาปาล์มอย่างนี้
เอามาใส่ต้นไม้สวยกระถางสวยก็อาจจะสวยก็ได้นะ